ไปดูเรื่องของลูกทรพีขี้เมาขี้เมานะคะ
ทุบตีพ่อแม่เพื่อที่จะขอเงินไปกินเหล้าตลอด
สุดท้ายพ่อทนไม่ไหวค่ะคว้าไม้ฟาดลูกจนตายคาที่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
คุณผู้ชมสักประมาณทุ่มหนึ่งในพื้นที่ตำรวจของสภ.ชุมแสง
พอหลังจากรับแจ้งเหตุก็รุดไปตรวจสอบทันทีเลยนะคะ
ที่บ้านเนี่ยบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ของตำบลชุมแสงอำเภอสตึกนะคะ
จังหวัดบุรีรำก็พบศพนายศักดิ์ค่ะวัยสี่สิบสองปีนอนตายอยู่หน้าบ้าน
มีร่องรอยถูกตีบริเวณกรามแบบบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ตายนะคะ
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือพ่อของเขาเองพ่อแท้ๆนะคะ
คือนายศักดิ์วัยเจ็ดสิบแปดปีค่ะ นายศักดิ์เนี่ยเป็นลูกชาย
ตัวพ่อแท้เนี่ยคือนายบุญนะคะนายบุญวัยเจ็ดสิบแปดปีเขายืนรอมอบตัว
อยู่พร้อมกับของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นท่อนไม้ยาวสักประมาณหนึ่งเมตร
เจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าลูกตายจริง
สาเหตุที่แบบฆ่าลูกตายเพราะว่าทนไม่ไหวลูกชายเนี่ยงานการไม่ทำ
เอาแต่กินเหล้าเอาแต่เมาเอาแต่ขู่จะขอเงินพ่อแม่ไปซื้อเหล้าทุกวัน
สุดท้ายเขาทนไม่ไหวเพราะว่าถูกตีตลอดก็เลยคว้าไม้ฟาดลูกชายเลยค่ะ บ่หลายดอก สี่ห้าสิบบาทซื้อเหล้า
ดื่มทุกวันมันไม่ขาดทุกชั่วโมงขอเงินไม่ได้ แล้วพ่อก็เดินไปรอบหนึ่งพ่อก็เดินตามเดินไม่ไม่ทันผมหรอก พ่อก็ไม่ได้เมาก็เดินไปไป เดี๋ยวมึงตายเขาบอกพูดกับพ่อนะพ่อเลยบอกว่าโอ้ลูกทำไมจะพูดพ่อแบบนี้มันบาป อืม เขาพูดว่าไงบ้าง คุณพ่อก็คงจะเหลืออดเหลือทนนะเนาะ
ถูกต้องไม่มีใครอยากฆ่าลูกให้ตายคามือ
แต่ก็ไม่มีใครอยากที่จะให้ลูกที่แบบเลี้ยงมากับมือทำร้ายแบบนี้เหมือนกันนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะชาวบ้านก็ให้ความเห็นเลยว่าโอ้ย

ตายเนี่ยนะลูกชายลูกทรพีเนี่ยจริงๆแล้วอะงานการก็ไม่เป็นหลัก
เป็นแหล่งทำร้ายพ่อแม่เป็นว่าเล่นแบบนี้
บางวันก็แบบเที่ยวทำร้ายจนชาวบ้านเนี่ยเอือมละอานานกว่าสิบปีแล้วนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะตัวพ่อก็คือนายบุญแม้ว่าจะโอ้โหทำร้ายลูกอะเนาะ
ตายแล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามข้อหากันไป
โดนแจ้งข้อหาฆ่าคนตายนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่าวันนี้จะขออำนาจศาล
ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยไปฝากขังต่อไปด้วย

นำพาแต่ความโศกเศร้าให้กับครอบครัวนะคะ